ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะพาคนรักไปบอกรักที่ไหน
ดิฉันมีที่มันแนะนำ ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่กำลังแต่งงาน
หรือกำลังมีแผนว่าอยากจะจดทะเบียนสมรส
ไปที่นี่ค่ะผาลมรักจังหวัดนครราชศรีมา
ไปที่นี่นะคะได้ทั้งแต่งได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งจดทะเบียนครบจบในที่เดียวเลย
คุณควงคู่กันไปนะคะที่ผาลมรักอยู่บริเวณทุ่งกังหันลมค่ะ
เทือกเขาประตูป่าตะมนต์ห้วยบงอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เพิ่งจะเปิดป้ายไปสดร้อนไม่กี่วันมานี้เอง
เขาว่ากันว่าผาแห่งนี้ห่วงจุ้ยดีมากนะคะ
เพราะว่าด้านหน้าเป็นผาส่วนด้านหลังเป็นภูเขา
เขาก็เลยตั้งชื่อให้เป็นมงคลว่าผาลมรักซะเลย
ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองเปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
และวันพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์
ทางอำเภอด่านขุนทศก็เลยจัดเตรียมโต๊ะจดทะเบียนสมรสบนแห่งบนบนเขาแห่งนี้ซะเลยอะค่ะ ครับ
แล้วก็มีการจัดซุ้มเป็นรูปหัวใจให้ถ่ายรูปกันด้วย
พอจดทะเบียนสมรสถ่ายรูปกันแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังมีวัตถุมงคลเป็นของที่ระลึกเป็นของชำรวยมอบให้ด้วยค่ะ สุดยอด ครับ เรามีของชำร่วยให้กับ

นะครับ เรามีพ่อขุนทศซึ่งเป็นเจ้าเมือง คนแรกของอำเภอด่านขุนทดเป็นพ่อขุนทศจำลองมอบให้กับทุกคู่
เป็นของใช้ให้กับทุกทุกคู่ที่มาจดทะเบียนแล้วก็
ทางส่วนราชการเรามีไม้มงคล
คุณทศจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยกอบโกยมาให้คู่บ่าวสาวที่มาจดทะเบียนสมรสที่ผาลมรักแห่งนี้กันทั้งหมดเลยเนี่ยนะ

โอ้โหได้ประทับใจบรรยากาศและยังได้วัตถุมงคลไปเสริมสิริมงคล
ไปช่วยทำให้ความรักของเรานั้นยั่งยืนยาวนานอีกด้วยนะคะ
คนที่มองหาที่เที่ยวด้วยมองหาที่จดทะเบียนสมรสด้วยจะรออะไรล่ะคะไปกันได้เลย
ตอนนี้เขามีบริการเพิ่มความสะดวกสบายจัดบริการให้กับนักท่องเที่ยว
อย่างเช่นบริการเรื่องลานจอดรถจุดกลางเต็นต์ก็มี
ที่สามารถที่จะพักผ่อนท่องเที่ยวได้อาหารการกินอะไรเนี่ยครบครันแน่นอนนะคะ
ไปกันได้ที่ผาลมรักจังหวัดนครราชศรีมาแต่ก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนมีครอบครัว
คนรักเท่านั้นนะคะคนโสดเพื่อนฝูงก็สามารถไปเที่ยวกันได้
สัมผัสบรรยากาศดีวิวสวยที่ผาลมรักแบบนี้
แต่ถ้าคุณไปเป็นคู่คุ้มไงจดทะเบียนสมรสก็ได้วัตถุมงคลก็ได้
และที่สำคัญนะคะการที่ไปจดทะเบียนสมรสหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะสักที่แห่งหนึ่งเนี่ย
มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนความทรงจำอะครั้งหนึ่งเราเคยไปแห่งนี้นะ
แล้วมันจะมีแบบบันทึกความทรงจำที่มันหาไม่ได้จริง